ที่จังหวัดเชียงรายนะครับมีผู้ใหญ่บ้านถูกยิงตายอนาถเลย
นะฮะไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้กันหน่อยครับช่วงค่ำเมื่อ
วานนี้ตำรวจสภแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายเนี่ยเขาก็รับ
แจ้งบอกว่ามีคนถูกยิงตายก็เลยไปตรวจสอบนะครับจุดเกิด
เหตุเนี่ยนะฮะอยู่ในพื้นที่ตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวง
จังหวัดเชียงรายเจ้าหน้าที่ก็รีบไปตรวจสอบบริเวณจุดเกิด
เหตุ เจอเพียงกองเลือดแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์ ทะเบียนจังหวัด
ชียงรายของเหยื่อนี่นะฮะ คนถูกยิงคือนายนัดดนัยจลอหรือ
ผู้ใหญ่นัดดันัยอายุ สี่สิบสี่ ปี เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านแม่คำ
น้อยในพื้นที่หมู่สิบแปดครับถูกยิงด้วยปืนแก๊ป กระสุนลูกตะกั่ว
เนี่ยพุ่งเจาะเข้าที่บริเวณลำคอแล้วก็หน้าอกรวมสี่แผลชาว
บ้านก็ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลแม่ฟ้าหลวงแล้วสุดท้ายเสีย
ชีวิต ตำรวจสอบพยานนะให้การบอกว่าคนร้ายเนี่ยแอบซุ่มรออยู่บริเวณ
ข้างที่จอดรถมอเตอร์ไซค์ของผู้ตาย แล้วพอผู้ตายเดินมา
สตาร์ทรถ จังหวะนั้นใช้ปืนยิงใส่หนึ่งนัดกระสุนถูกหน้าอก ถูก
ที่ลำคอแล้วผู้ตายก็นอนฟุบ บนมอเตอร์ไซค์แล้วมอเตอร์ไซค์ก็
ล้มทับ ก่อนที่มือปืนจะหลบหนีไปนะฮะ นายจมูอายุ สี่สิบแปด ปีครับ
เป็นเพื่อนของผู้ตาย เล่าให้ฟังผ่านล่ามซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่

เช้าก่อนที่จะเกิดเหตุเนี่ยผู้ตายซื้อเหล้าขาวมาดื่มที่บ้าน
ของนายจมูพูดคุยเรื่องทำไร่นายจมูก็คือคนเสื้อสีม่วง
ฮะ ดื่มเหล้าขาวหมดไปหนึ่งขวดแล้วก็ขอตัวกลับตอนเย็นผู้ใหญ่
ขี่มอเตอร์ไซค์มาหาจอดไว้ข้างบ้าน
แล้วก็มาพร้อมกับเบียร์อีกสองกระป๋อง

จนกระทั่งตอนค่ำจะขอตัวกลับบ้าน
จังหวะที่แยกย้ายกันเนี่ยครับนายจมูบอกว่ากำลังเดินเข้าบ้าน
และตัวผู้ใหญ่บ้านเนี่ย แยกตัวเดินขึ้นเชิงดอย
เพื่อจะไปเอามอเตอร์ไซค์ที่จอดเอาไว้
ตอนนั้นนายจมูได้ยินเสียงสตาร์ทรถพร้อม

ลูกสาวอยู่ในบ้านเนี่ยตกใจวิ่งไปดูครับ
พบว่าผู้ใหญ่ถูกยิงนอนฟุบจมกองเลือด
ก็เลยช่วยกันนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ว่าไม่ทันฮะ

เดินขึ้นมาหามอเตอร์ไซค์ แล้วก็จมูก็ เข้าห้องไป
ได้ปืนนี่ได้เสียง เพราะว่าเขาก็ปิดประตูแล้วก็เสียมัน
ไปข้างบนเนอะเสียงมันดังไม่ค่อยได้ยิน ไม่เห็นคนยิง ใช่
แป๊บเดียวปุ๊บแกเข้าบ้านแกเดินมาปุ๊บก็โดนยิงเลย
น่าจะเป็นอย่างนั้นแหละครับ ก่อนหน้านี้เขาทะเลาะกับใครมาก่อนไหม

ช่วงสายวันนี้พนักงานสอบสวนสพแม่ฟ้าหลวงครับ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานจังหวัดเชียงราย

และคุมตัวนายขจรเกียรติอายุ สามสิบเก้า ปีครับ
เป็นชาวบ้านในพื้นที่ที่อยู่แถวนั้น
และมีของกลางเป็นยาบ้าหนึ่งเม็ด
พร้อมกับลูกตะกัวปืนแก๊ปภายในบ้าน

ลูกตะกัวนั้นลักษณะคล้ายกับที่คนร้ายใช้ยิงผู้ใหญ่จนตาย
สอบสวนนายขจรเกียรติปฏิเสธครับ
ยอมรับว่าเคยมีเรื่องถูกผู้ตายพูดจาเหยียดหยาม
แต่เขาไม่ได้ฆ่าเจ้าหน้าที่ก็เก็บเขม่าวดินปืนที่มือ

เบื้องต้นแจ้งข้อหาความผิดที่เจอหลักก็คือ
ที่แน่ปฏิเสธไม่ได้คือมียาบ้าในครอบครองฮะ
แต่ว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการตายผู้ใหญ่หรือไม่
รอผลการตรวจสอบออกมาอีกครั้งหนึ่ง

ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปครับ